วานนี้ที่ระยองนะเขามีการเตะบอลกัน
ทีนี้มีการเตะบอลฝนมันก็ตกฝนมันก็ โปรยปลาย อ่า
แล้วในงานก็มีทั้งการไลฟ์มีทั้งการพาก
มันก็จะมีลื่นกระทบกระทั่งกันบ้าง

สนามเรายังเตะได้สบายบ่เอ
ครับเจ้าวลาครับนี่ก็อีก
สนามเรายังเตะได้สบายเบ๋อ

พี่ครับ ถ้าพี่ หลังจากนั้นทำอะไรต่อไม่ได้

เหตุการณ์ฟ้าผ่ากลางสนามบอลเนี่ย

เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
แต่พอที่ขณะที่เราลุ้นอยู่นะเราดูย้อนหลังแบบนี้เราก็ลุ้น
นี่เป็นการแข่งฟุตบอลต้านยาเสพติดค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดสำนักท้อนอยู่ที่บ้านฉางของระยอง
แหมการแข่งขันเห็นไหมฝนโปรยปลายมาตลอด

แล้วมีการไลฟ์มีการพากใครล่ะ
คู่หูนักภาคประจำอำเภอบ้านฉาง
มีสำรวยยายร้านโมนิสสันเนี่ยนะคะ
ซึ่งระหว่างที่กำลังภาคอย่างเมามันเนี่ยแหละ
โอ้โหฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วกระแสไฟจากฟ้าผ่ามันช็อตไหม
ทีนี้ทำไงนักภาคก็ต้องวิ่งหนีตายกันคนละทิศคนละทางค่ะ
ซึ่งเราก็ไปถามหนึ่งในคู่หูนักภาคนะคะน้ำโมนิสัน
หรือว่าคุณรัชตะกลั่นจันทร์เนี่ยนะคะก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ฟ้าผ่าลงมานะ
รู้สึกเลยว่ากระแสไฟมันวิ่งเข้ามาที่ไมค์คือดูดติดมือไปทั่วขณะเลย
แสดงว่าไฟมันก็มาเหมือนกันนะดิตามไมค์อะ
พี่แล้วพี่เอาไมค์จ่อปากอยู่จังหวะนั้นเป็นยังไงคะ โอ้โหอันตรายครับเตือนไว้เลยตอนที่ฟ้าผ่าเมื่อกี้ครับกำลังถือไมค์บอกเลยเปี้ยงไอ้
ใช่นี่ไงถึงบอกไงว่าโอ้โห
แล้วลีลาลีลาขณะการให้สัมภาษณ์ก็เหมือนกับการพากย์อยู่ด้วยนะ
ไฟ ช็อต อะไรนะ ไมค์มัน ช็อตเพราะ ไมค์จ่อ ปากอยู่ตอนนั้นใช่ไหมยากกัน บ้าง ก็ให้ อภัยกันไป ใช่ครับ ผมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ เลยฝากเตือน ค่ะเป็น อุทาหรณ์Mistake เองครับมัน แสลบ แสลบออก ไปครับผม
เวลาฝนตกฟ้าร้องอย่าเล่นกีฬาอย่าอยู่กลางแจ้ง
มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
โอ้โหแล้วฟุตบอลเมื่อวานบอลกระชับมิตร

อังกฤษเนี่ยอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน
เขาตกแล้วตกอีกตกอีกตกแล้ว

พี่ขอร้องพี่อายชาวบ้าน เดี๋ยวเราอายุสั้น